สาวสิบเจ็ดเครียดจะกระโดดสะพานลอยนะฮะ

แล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์ตรงหน้าโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์
แล้วขึ้นไปบนสะพานรอยร้องไห้

เดี๋ยวดูจังหวะที่พลเมืองดีมาพยายามจะช่วยจะช่วยสำเร็จไหมดูค่ะ
พี่มาคุยกันก่อน พี่มานี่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

แบบนี้

เป็นอะไร มันบาป

สวัสดีครับ
เร็วๆขึ้นขึ้นมา จับปีกเลย
เป็นไร ฮะ ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ มีใครเป็นเพื่อนไหมนี่ ไม่ไม่
หนูเห็นเขาตั้งนานแล้ว หนูเป็นไร ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมาก ใจเย็นใจเย็น ไม่ไม่รู้ค่ะหนูเห็นเหตุเหตุการณ์ตั้งนานแล้วหนู หนูเป็นไรในมีเพื่อนเขาไหมนี่
น้องเขาบอกว่า หนูบอกพี่มาหนูใจเย็นก่อน โอ้โหนี่เป็นเหตุการณ์ประทึก

ข้างล่างเลยนะ เพราะน้องเนี่ยปีนออกนอกรั้ว

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นค่ะประมาณห้าโมงเย็น
แล้วน้องผู้หญิงคนนี้วัยสิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะ
คือเขาก็ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นมาบนสะพานลอยหน้าโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์
ทีนี้น้องร้องห่มร้องไห้
แล้วก็นั่งอยู่ตรงขอบสะพานแบบนี้
พลเมืองดีหลายคนเลยนะนักศึกษาด้วย
คนที่เขาอยู่แถวนั้นด้วยก็พยายามล่ะค่ะที่จะเกลี้ยกล่อม
แล้วก็บอกว่าให้น้องอย่าไปนั่งตรงนั้น
มีอะไรบอกมาอย่าคิดมากนะอย่าทำแบบนี้

คือน้องคนนี้เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยในตัวเมืองสุรินทร์ค่ะ
แล้วน้องเขาเครียดด้วยประกอบกับเป็นโรคซึมเศร้า
แล้วน้องพยายามจะฆ่าตัวตายแล้วล่ะร้องไห้ตลอดเลย
นี่พลเมืองดีที่เขาไปช่วยเนี่ยน้องก็ทั้งร้องไห้ด้วย
ถามคำตอบคำด้วยพยายามเกลี้ยกล่อมค่ะ
สุดท้ายน้องเขาร้องไห้จนน้องเป็นลมหมดสติไปเลยนะ
ซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่เขาพลเมืองดีเขาพยายามดึงตัวจังหวะนี้
คือเอาตัวน้องขึ้นมาได้น้องเขาก็ยังแบบเหมือนกับกรีด
ร้องร้องไห้แบบนี้อยู่เลยค่ะ
ทีนี้พอช่วยมาได้ปลอดภัยแล้ว
ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรับตัวน้องไปที่โรงพยาบาลสุรินทร์

น้องก็พอให้ข้อมูลได้ว่าเธอน่ะเครียดแล้วก็เป็นซึมเศร้า
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากบ้านมาจอดตรงหน้าโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์
แล้วก็ขึ้นมาบนสะพานลอยแบบนี้
ซึ่งหลังจากที่สภาพจิตใจน้องเขาดีขึ้นแล้ว

เจ้าหน้าที่ก็ประสานทางผู้ปกครองให้มารับตัวน้องกลับไปดูแล
ทีนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกับคนใกล้ชิดคนในครอบครัวด้วย
ว่าจะต้องดูแลคนที่มีอาการมีอาการซึมเศร้าต้องดูแลยังไงนะคะ
แล้วเนี่ยพอคลิปนี้แชร์ไปคนก็มาชมพลเมืองดีกันเยอะเลย
ว่าช่วยชีวิตเด็กวัยสิบเจ็ดคนนี้เอาไว้ได้ค่ะ